คุณผู้ชมฮะมีเพศรัชกรหญิงท่านหนึ่ง

หากมีการตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
และอยู่ในอาการสีเขียวนะครับ

แม้ว่าโรงพยาบาลสนามเองก็อาจจะไม่มีเตียงมารับท่าน

แต่ทีนี้เพศรัชกรหญิงท่านนี้สะท้อนออกมาบอกว่า

หน่วยงานรัฐบอกให้เรากักตัวที่บ้าน

มียามาส่งใช่ไหมฟาวิมีใช่ไหม

พอเธอตรวจพบว่าเธอติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ตุนยาอะไรต่างนานาไว้เลยนะฮะ
เพื่อจะกินตามมาแก้อาการเนี่ยนะครับ

กระทั่งวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะฮะ
เริ่มมีอาการเจ็บคอคัดจมูกแล้วก็มีน้ำมูก
ต่อมา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม

ทีนี้ครับตัวเธอใกล้ชิดกับผู้ช่วยใช่ไหม

พบว่าติดเชื้อโควิดเช่นกันนะครับ
ทีนี้เริ่มประเมินอาการตัวเอง

แล้วก็เล่าถึงความยุ่งยากในการกักตัวที่บ้าน

ก็คือ หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ

ถ้าไม่ใช้โทรไปนี่ประกันสังคมแล้วกัน

ทีนี้ครับเพศรัชกรหญิงท่านนี้ก็โทรไปโอ้โห

เลิกงานแล้วราชการเลิกงานแล้วเหรอนะครับ

โทรไปอีกเบอร์แล้วกันหนึ่งสามสามศูนย์นะฮะ

แค่ใช้ชีวิตในการโทรสายด่วน
อะไรแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ

ก็บอกว่าให้กรอกแบบฟอร์มไว้เพื่อว่าจะมีคนติดต่อกลับ
มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับถึงวิธีการดูแลตัวเอง
แล้วก็จะส่งอุปกรณ์อะไรให้ต่างนานา
ผ่านไปสี่สิบแปดชั่วโมงคือสองวันแล้วนะคุณ
บอกไม่มีใครติดต่อกลับเลย
และเธอก็มาตรวจอาการของเธอเพราะเธอตุนเครื่องตรวจ
ว่ามันมีกี่ขีดกี่ขีดมีสองขีดสองขีดอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ส่วนอาการของเธอพอวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
ที่ป่วยมาสักประมาณวันสองวันนี้นะฮะ

วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ
ก็ระคายคออยากไอคัดจมูกเล็กน้อยแล้วก็มีน้ำมูก
ส่วนวันที่ สามสิบ กรกฎาคมอาการมันหนักขึ้นฮะ
คือระคายคอไอมากขึ้นแต่คัดจมูกน้อยลง
วันที่ สามสิบเอ็ด ก็อาการแบบนี้ยังอยู่เลย

คุณคิดดูว่ามันผ่านมากี่วันแล้วนะครับห้าหกวันแล้ว
ยังไม่มีการติดต่อใดกลับจากหน่วยงานที่เธอติดต่อไปทั้งสิ้นเลย
เธอเลยตัดสินใจบอกโอ้โหโชคดีนะที่ตุนยาไว้

เริ่มจากการกิน ออกกำลังกายเท่าที่จะออกได้
พักผ่อนเยอะกินวิตามินซีนะฮะ

แล้วก็กินยาตามอาการเพราะเธอเป็นเพศัตว์เธอจะรู้อยู่แล้ว
ถ้าไอต้องกินอะไรเป็นไข้ต้องกินอะไรคัดจมูกกินอะไรนะครับ
ไม่มีอาการไหนเธอบอกก็ไม่กิน
ไปเก้าวันถึงวันที่สามสิงหาคมคือเมื่อวานนี้นะครับ
เท่ากับเธอรักษาตัวเองจนหายดี
เธอก็เลยสะท้อนไปเนี่ยเห็นไหมฉันต้องรักษาตัวเอง

ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาผู้สูงอายุอะไร
คนในครอบครัวชุมชนแออัดเขาไม่รู้วิธีการในการดูแลตัวเองเนี่ย
จะปล่อยเขาได้ยังไงนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า
โทรไปสายด่วนต่างนานานะโอ้โห ไม่ติดต่อกลับมาเลยนะครับ
ขณะที่เรื่องของเตียงรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะฮะ
ก็มีข่าวลือว่าคนที่ทำประกันเอาไว้
ประกันก็จะหาให้เป็นกรณีพิเศษนั้น
เรื่องนี้นายสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทย
ออกมาชี้แจงบอกว่าการหาเตียง
ไม่ได้มีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการทำประกันแต่อย่างใด
เพียงแต่การมีประกันจะเป็นตัวช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้
ทั้งเรื่องของชีวิตและค่าใช้จ่าย
บริษัทประกันจะช่วยประสานงานหาทางให้ลูกค้าได้เข้าไป
ลงทะเบียนรับการรักษามากกว่า
คุณเป็นคนที่ทำประกันในวงเงินสูง
และบริษัทเราจะสามารถหาเตียงให้เลยได้ทันที
มันไม่ใช่เป็นแบบนั้นแต่เราจะช่วยประสานได้
เพราะตอนนี้มีข่าวลือออกมาเยอะนะคุณนะ
จะได้เตียงแบบนี้คุณต้องทำประกันไว้ก่อน
วงเงินสูง วงเงินสูงและ มีเงินนอกด้วยนะ มีเงินนอกนะจ่ายจ่ายไว้ ค่ะ

เป็นเงินประกันเตียงอาจจะหลักแสนนะแต่ก่อน

คุณวางเป็นเงินประกันไว้ก่อน

เดี๋ยวบริษัทหาเตียงให้แน่นอน

แต่ถ้าคุณไม่ป่วยเดี๋ยวบริษัทคืนเงินล้านหนึ่งให้คุณ

ทีนี้ถ้าจะตรวจเช็คต้องตรวจเช็คว่า
เกี่ยวกับเรื่องของการประกันชีวิตหรือเปล่า
ที่เขาออกมาตรการอะไรแบบนี้มาหรือเปล่า
หรือว่าเกี่ยวโดยตรงกับทางโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่า